หน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐหน่อยชิงดุเดือดเกินแสนล้าน
ค่ายต้องการขึ้นความถี่แม้จะมีวัตถุประสงค์และทุนหน้าตักที่แตกต่างกัน

ตอนนี้กดแหลกไม่มีใครหมอบไม่มีใครยอมนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับคุณสุพิญญากลางนรงค์คณะกรรมการกสทชนะเป็นหนึ่งในคณะกรรมการ สิบเอ็ด คน
ก็โพสต์ทวิตเตอร์นะครับของตัวเธอเองเนี่ยเธอทวีตเรียกร้องบอกให้กสทชองค์กรที่เธอสังกัดเนี่ย
เผยแผนจัดสรรคลื่นความถี่ที่จะนำมาประมูลในอนาคต
ที่กำลังตื่นเต้นกันอยู่เนี่ยไม่แพงเมื่อเทียบกับมูลค่าที่เอกชนจะได้รับไปครับ
หากพิจารณาการทำธุรกิจต่อปีแล้ว ถือว่าอยู่ในระดับราคาที่ไม่แพง
เนื่องจากธุรกิจมีอนาคตเติบโตสูงมากๆครับ

เพราะว่าอันนี้รัฐบาลหรือท่านนายกจะได้นำไปใช้ในสิ่งที่

จาก ราคาสินค้าที่มันตกต่ำ

นะครับผมคิดว่าท่านนายกเนี่ยต้องการอย่างนั้นอยู่แล้วนะ
เดี๋ยวท่านก็จะรู้เองว่าจะจะทำอะไรนะครับ
ก็ขอบคุณทางบริษัทที่มาร่วมประมูลด้วยนะครับ

ผมก็คิดว่ามันก็คงไม่ไม่ไม่แพงเท่าไหร่หรอก
อนาคตอันนี้มันเติบโตสูงมาก
ก็บริการให้คนไทยดีๆก็แล้วกัน
ช่วงรองนายกบอกว่า ก็ขอบคุณบริษัทที่มาเข้าร่วมประมูลด้วยนะ
แม่สื่อมวลชนที่สัมภาษณ์อยู่ขำเลยนะฮะ
ก็ถือว่ารัฐจะได้รายได้กลับเข้าคลังเยอะมาก
ถ้าเทียบเป็นรถไฟฟ้านะ ลงทุนได้เป็นสาย ๆ เลยนะฮะ อืม อ่าฮะ

ขณะที่นางสาวสุพิญญากลางนรงค์คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
หรือกสทช ก็ได้โพสต์ข้อความลงทวิตเตอร์นะครับ

หากรายได้หากรายเดิมนะหากรายเดิม
จะเกิดภาวะเหลือสองรายใหญ่
ดังนั้นกสทชต้องออกแบบประมูลรอบถัดไปเร็วขึ้น
ก็เป็นการเสนอแนะถึงองค์กรของตัวเอง

ในเรื่องของทรัพยากรคลื่นความถี่ในมือ
สามารถเปิดให้บริการได้กว้างขวางนะครับ
แล้วก็เรียกว่ามีลูกค้าเยอะว่าง่ายนะฮะ
ก็เรียกร้องนะครับให้กศชเปิดเผยแผนการจัดสรรคลื่นความถี่

เพื่อให้เอกชนสามารถวางแผนลงทุนได้
ซึ่งจะช่วยรักษาสภาพการแข่งขันในตลาดไม่ให้เหลือ

เนื่องจากว่าเขาชนะไปแล้ว ตอนนี้ก็อัดเงินกันไม่หยุดเลยนะฮะ
ก็ถือว่าจะต้องมีมาตรการจูงใจกันต่อไปนะ
นี่ฝั่งคุณสุพิญญาบอกกำหนดให้เฉพาะรายใหม่ประมูลได้เป็นต้น
สำหรับการประมูลครั้งหน้าว่าง่ายนะครับ
จากการรายงานของสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศ

ใบอนุญาตมูลค่าสูงที่สุดในโลก
อยู่ที่ราคา หกหมื่นแปดพันเก้าสิบเก้า ล้านบาท
หากเอกชนยังไม่หยุดเคาะราคาตอนนี้
อาจจะทำให้ราคาเข้าไปใกล้เคียงมากขึ้น
หรือทำลายสถิติโลกได้เลยนะครับ

เพราะว่าตอนนี้ใบอนุญาตใบที่สองนะครับ
ราคาอยู่ที่ หกหมื่นหกพันสามร้อยสิบหก ล้านบาท

ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คนที่ไม่ได้ใช้
เขาเรียกว่าคนที่ไม่ได้ลงทุนอาจจะตกใจว่า

แต่ว่ารายได้ของโทรศัพท์มือถือนะครับ
และทำได้ดีที่สุดก็คือ สามหมื่นหกพัน ล้านบาทนี่คือกำไร
แปลว่าเขาอาจจะยอมขาดทุนสัก สามสี่ ปีแรก

ฉะนั้นก็มีเวลาจะไปทำกำไรในปีหลังนะครับ